เรื่องราวเรื่องราวหนึ่งถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ไปซื้อของที่ห้างนะคะเป็นเสื้อผ้าเด็กค่ะ
หลังจากนั้นเธอเห็นว่าตะเข็บมันไม่เรียบร้อย
ก็เลยกลับไปที่เดิมไปขอเปลี่ยนเนี่ยนะคะ
ช่วงขอเปลี่ยนไปทะเลาะกับพนักงานในแผนกค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเธอเปลี่ยนได้นะกลับบ้านไปตามปกติ
สัปดาห์ถัดมาไปซื้อของอีกแต่ว่าเป็นการไปซื้อของอย่างอื่น
ไปพบว่าคือเธอเป็นสมาชิกของห้างนี้อยู่แล้วนะ
เพื่อที่จะสะสมคะแนนเธอไปพบว่าการซื้อครั้งล่าสุดเนี่ย
ชื่อของเธอในระบบสมาชิกมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแบบคือไม่ใช่ชื่อเธอเลยอะค่ะเป็นคำหยาบคาย
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าลองเสิร์ชตอนนี้นะ
ในโลกโซเชียลมีเดียจะเห็นแน่นอนว่าชื่อเธอเนี่ย
อ่านว่าอะไรแล้วแปลว่าอะไรคุณผู้ชมไปลองดูเนี่ย
วงไว้แบบนี้แต่ขออนุญาตเบลอนะคะเป็นคำหยาบคายถึงที่สุดเลยนะคะ
ร้องขอความเป็นธรรมที่ถูกพนักงานจุดบริการลูกค้าของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวสะพานใหม่
เปลี่ยนชื่อในระบบเป็นคำหยาบคาย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามกับเจ้าตัวค่ะ
ก็คือคนที่โพสต์ไปที่บ้านเลยนะคะอยู่สะพานใหม่
สอบถามเธอเธอเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเกิดขึ้น ห้า สิงหาคม
ไปซื้อเสื้อผ้าเด็กจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปพบว่าเสื้อผ้าเนี่ยตะเข็บมันรุ่ยมันชำรุด
ก็เลยเอาไปเปลี่ยนที่จุดบริการลูกค้าวันถัดไปเลยนะ
พอยื่นสินค้าให้พนักงานพนักงานบอกว่า
พี่มันเหมือนกันทุกตัวแหละเธอก็บอกมันไม่เหมือนนะ
อันนี้ดูตะเข็บสิมันฉีกมันขาดแบบนี้
หลังจากนั้นพนักงานบอกว่าถ้าพี่อยากเปลี่ยนนะ
พี่ไปหยิบสินค้าเองเลยตรงจุดนั้นที่พี่หยิบมาน่ะ
เธอก็สงสัยสิอ้าวทำไมฉันเป็นลูกค้าเนี่ย
เอามาเปลี่ยนทำไมเธอไปเปลี่ยนให้ฉันไม่ได้เหรอ
หลังจากนั้นเกิดการโต้เถียงกันนะคะ
เธอก็ได้ตำหนิเรื่องการบริการไป
แต่ว่าไม่ได้ติดใจอะไรเพราะสามารถเปลี่ยนได้
ก็เลยกลับบ้านไปปกติค่ะได้ชุดใหม่ไป
หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ถัดไปไปช้อปปิ้งอีกที่ห้างเดิม
สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะระหว่างที่
แคชเชียร์ถามหมายเลขโทรศัพท์เพื่อยืนยันสมาชิก คุณผู้ชมเคยสมัครสมาชิกห้างต่างๆไหมสมัคร
สมัครสมาชิกเพื่อที่จะสะสมคะแนน
แล้วเวลาช่วงนั้นเขาจะถามหมายเลขอะไรคะเพื่อที่จะยืนยัน
ตอนนั้นแหละค่ะพนักงานขอทวนเบอร์โทรศัพท์เธออีกครั้ง
เพื่อที่จะยืนยันว่าชื่อที่มันปรากฏที่จอกับชื่อเธอมันตรงกัน
สรุปแล้วพนักงานบอกว่าไม่น่าจะใช่พี่แล้วล่ะ
เพราะชื่อที่มันปรากฏในจอมันเป็นคำหยาบคาย
เธอก็เลยมันเปลี่ยนไปได้ยังไงเธอก็เลยนึกย้อนไปว่า
จะต้องเป็นฝีมือของพนักงานที่เธอไปเปลี่ยนชุดแน่
บอกว่ายอมรับนะรู้สึกโกรธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และต้องการให้ห้างออกมารับผิดชอบการกระทำด้วยการไล่พนักงานคนนี้ออกไปเลย

ล่าสุดพนักงานคนดังกล่าวได้ถูกไล่ออกไปแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะให้ไม่สามารถไปสมัครงานกับห้างนี้ในสาขาอื่นๆได้อีกค่ะ